บางคนเขาบอกว่าถ้าเราไม่ก้าวเดินหรือถ้าเราก้าวพลาดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนยังไงค่ะ

คือก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนคนเดียวไม่
พาเพื่อนเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนกันเป็นคู่เลย

ไม่รู้ว่าก้าวพลาดก้าวผิดหรือตั้งใจจะโดด

อยากจะบอกนะคะหนุ่มสาวใครจะไปเดินเล่น
จะไปกระโดดน้ำบนสะพานแบบนี้

ที่ไม่คาดฝันมันอาจจะเกิดกับคุณได้

เด็กหรือว่าใครที่อยากจะไปเล่นกระโดดสะพานแบบนี้